เหตุการณ์ความรุนแรงในครอบครัวที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็มีเหมือนกันนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ชายวัยรุ่นสองคนรุมทำร้ายชายสูงอายุนะครับ
แต่ว่าทำโทรศัพท์มือถือตกไว้ในที่เกิดเหตุ
ก็เป็นหลักฐานชั้นดีที่ทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตามตัวได้นะครับ
แล้วก็ผู้ปกครองของวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ย
ต้องไปเจรจาชดใช้ค่าเสียหายเพื่อให้ชายสูงอายุไม่เอาความครับ
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ชายสูงอายุซึ่งเป็นพ่อของผู้โพสต์เนี่ย
ถูกวัยรุ่นสองคนทำร้ายร่างกายพร้อมข้อความว่า
คุณเป็นใครไม่รู้แต่ที่รู้คุณต้องเจอกับเรา
คุณตีคนแก่คุณทำได้ไงไม่ละอายใจบ้างเหรอ
พ่อผมไปทำอะไรให้พ่อผมขายของแถวนั้นมาสามสิบปี
ไม่เคยมีใครทำร้ายแกผิดอะไรก็น่าจะคุยกันนะครับ
ไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังนายสิทธิศักดิ์ซึ่งเป็นผู้โพสต์นะฮะ
คุณสิทธิศักดิ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อชื่อนายติ่มบุญมี
ท่านอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ ก็เนี่ยฮะจอดรถแวะปัสสาวะข้างทาง
เห็นวัยรุ่นชายสองคนจอดรถจักรยานยนต์กำลังหอบเอาฟางแห้ง
โดยหนึ่งในนั้นตะโกนถามบางอย่างแต่พ่อไม่ได้ยิน
ก่อนที่อยู่ทั้งคู่เข้ามารุมทำร้ายอย่างไม่ทันตั้งตัวเลย
และหลังเกิดเหตุคนที่ผ่านมาได้ช่วยเหลือและถ่ายคลิปไว้นะครับ
ผู้เป็นลูกเองจึงแจ้งความโรงพักกบินบุรีแล้วก็ต่อมา
ผู้ปกครองของวัยรุ่นทั้งสองคนก็ได้มาขอไม่ให้เอาความ
เพราะทั้งคู่เป็นนักเรียนมัธยมเท่านั้นเอง
ทำลงไปเพราะความเข้าใจผิดคิดว่านายติ่มเนี่ย
เป็นเจ้าของที่หวงฟางที่ทั้งคู่จะเอามาเพื่ออบไก่กิน
แค่นี้ก็ห่วงด้วยอะไรก็เลยแบบว่าทำร้ายนะครับ
แล้วก็ทางผู้ปกครองของเด็กทั้งสองก็ยินดีจ่ายค่ารักษาค่าเสียหายให้ทั้งหมด
และวันนี้เองจะนำตัวเด็กที่ก่อเหตุไปกราบขอขมานายติ่มที่โรงพักอีกครั้งหนึ่งนะครับ